บางทีเราไปทำธุระใกล้บ้าน
แล้วลืมหรือว่าอาจจะคิดว่าไปใกล้
เลยปิดบ้านแล้วเสียบกุญแจค้างไว้ที่ประตูหน้าบ้าน
ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมีคนมาขโมยกุญแจไป
เจ้าของบ้านก็หวั่นสิคะว่าถ้าเกิดมาขโมยกุญแจแล้ว
ต่อไปเนี่ยจะเอากุญแจที่ขโมยไปมาไขและขโมยของในบ้านหรือเปล่า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ที่บ้านในพื้นที่หมู่สามตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
เจ้าของบ้านก็คือนางราตรีสารทิพย์อายุ ห้าสิบห้า ปีเนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่ามันเป็นประตูเป็นประตูเหล็กเลื่อนลงมาแบบนี้ถูกไหม
ก็ปิดประตูมาแล้วก็เอากุญแจเนี่ยคือเสียบคาไว้
แล้วหลังจากนั้นออกไปทำธุระที่บ้านญาติ
ญาติอยู่ไม่ไกลเลยค่ะถัดไปประมาณห้าหกหลัง
ทีนี้พอกลับมาที่บ้านเนี่ยปรากฏว่าไอ้กุญแจที่เสียบไว้ตรงนี้
มันหายไปก็เลยไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นกล้องติดอยู่หน้าบ้านเลย
ไปเจอภาพคนร้ายภาพนี้คุณผู้ชมเขาขี่รถจักรยานมา
คนร้ายคนนี้สวมเสื้อยืดแขนยาวกางเกงขาสั้นใส่หมวกด้วยนะ
คือขี่รถผ่านไปรอบนึงหลังจากนั้นก็ขี่กลับมา
มาเอากุญแจไปค่ะซึ่งเจ้าของบ้านก็เลยกังวลใจ
เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้กับตำรวจสภเมืองสุราธานี
แล้วก็เอาภาพนี้จากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
ไปให้กับตำรวจเป็นหลักฐานเจ้าของบ้านเนี่ยก็กลัวไง
ว่าคนร้ายที่มาขโมยกุญแจไปเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะกลับ
มาก่อเหตุมาขโมยของไหมเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ย
ตัวเจ้าของบ้านกับผู้สูงอายุอยู่กันสองคน
ก็เลยกังวลนะคะ นอกจากนั้นมีเบาะแสเพิ่มเติมด้วย
ว่าผู้ชายคนที่ขี่จักรยานคนนี้ค่ะเขายังไปก่อเหตุ
ลักคือไปขโมยถุงใส่ปลาต้องโกที่บ้านอีกหลังนึง
อยู่ห่างจากบ้านของคุณพี่ราตรีไม่ไกล
แล้วเขามีพฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อยแบบนี้
อยากให้เจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดี
เพราะว่ากลัวว่าจะมาก่อเหตุหรือว่าอาจจะมาทำร้ายชาวบ้าน